เสียงเบาที่สุดเลยฮะเพราะถ้าหากไม่หลีเสียงเบา
การดังกล่าวนี้ขึ้นแน่นอนประหลอดแตกฮะก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกเนี้ยกลุ่มขับ
ที่ว่านี้ เป็นผู้มากลากดีหรือมาจากสวรรค์ชั้นฟ้าไหนครับ
ออกมาพูดคุยกันในห้องเดียวกัน
ดูถูกพี่น้องชาวอีสานบอกว่าไอ้พวกนี้มันพวกกินหมา
พวกนี้มันตัวดำตัวดำเพราะเป็นพวกแบกแบกปูนแบกอิด

แล้วด่าถึงขั้นบอกว่าชาวอีสานสำส่อนนะ อุดหูเดี๋ยวนี้เลยแต่ว่าถ้าใครฟังได้เชิญฮะ อันนี้แรงมาก ผิดที่พ่อแม่เขาอะ ที่ยังรู้ว่าเป็นคนอีสาน
สืบพันธุ์ออกมา ใช่ใช่ ใช่ครับ ถูกไหม เฮ้ยจริง ๆ แล้วคนเหล่านี้น่าสงสารนะเฮ้ยผมว่าเราอย่าด่าคนอีสานกันเลยดีกว่าปะเราไปด่าพ่อแม่มันกันดีกว่าปะก็คือคนอีสานส่วนใหญ่อะจะใจแตกมีลูกก่อนวัยอันควร จริงครับใช่ครับ เด็กอยู่เลยครับ แล้ว พ่อก็หาไม่ได้
ด้วย ไม่รู้ว่าพ่อคนไหนเพราะอีสานมัน อืม วันนั้นน่ะที่กูเจอสองตัวอีคนอีสานสองตัวนั้นนั่งกินกล้วย

กูนึกว่า บอกพวกผีฟ้า จ้า
ตัวดำปิดปีแล้วไม่ได้ดำ ธรรมดา นะ ความมั่นใจใน ตัวเอง ตาม
กับผีเสื้อสมุทรไอ้คนอี ดำแบบดำสกปรกอะดำแดดเพราะแบกปูนไอ้
เถอะมาย้อมผมทองครึ่ง ผมดำครึ่งนึงบ้าน
ใครเป็นแฟชั่นสไตล์นิดให้มึงเนี่ยฮะ

ถ้าไม่อยากให้ผมเข้า เค เอฟ ซี อีกตลอด

เจ็บเจ็บ ลิซ่าก็ก็ลิซ่าแค่อี สัตว์

เป็นนักร้องแค่นี้เหรอ ใช่ครับ คือ
ลิซ่าเนี่ยมันก็เนรคุณแผ่นดินเหมือนกัน มันน่ะลืมกำพืชตัวเอง ไปเรื่อย ใช่ครับพี่ อะไรเขาพูดสาร เอลิซ่าเนี่ย ตัวลืม

มันอยู่ในบุรีรัมย์อะเอา

เต้น ท่านผู้ชมอย่าโกรธกันเลยนะครับ
อะไรของพวกมึงอะ อะไรของพวกมึงอะ บ้าป่ะเนี่ย

กับเหตุการณ์นี้เขาตั้งห้องขึ้นมาเพื่อตั้งใจจะเหยียดหยามด่าชาวอีสาน
แล้วขุดทุกเรื่องที่เป็นชาวอีสานขึ้นมาด่า
ด่าร้อนแรงรุนแรงขนาดไหนหยามทุกเรื่องฮะ
คืออย่างชาวพูดนะชาวอีสานเหมือนเป็นซอมบี้อะ
คือถ้าเราไปเราจะรู้สึกว่าโอ้โหบ้านนี้เมืองนี้มันเหมือนพวกปีศาจซอมบี้
ทำไมถึงไปว่าเฮ้ยปีศาจซอมบี้พวกพี่เขากินหมาไง
พวกนี้ก็กินหมาไงอีสานมีหน้าที่แค่เกี่ยวข้าวให้พวกกูแดก
เฮ้ยไปด่าเขาเป็นคนชั้นสองเป็นแรงงานอะ
อีสานตื่นยังไอ้ขี้ข้า
และยังบอกด้วยว่าคนภาคอื่นอ้าวเป็นวิวัฒนาการก็คง
วิวัฒนาการมาจากลิงแต่คนอีสานวิวัฒนาการมาจาก
ไม่ใช่ลิง คือมันโหดกว่ามันต่ำกว่าเนี่ยคือหยามกันขนาดนี้ สัตว์เนี่ยนะ
และที่สำคัญหยามคนอีสานกินหมา พอด่าแบบนี้เอาเลยสนุกสนานกันใหญ่เลย ครับ
คนอีสานก็ชอบกินหมาไม่พอยาวไปถึงพวกชาวอีสาน
ชอบมีผัวฝรั่งสนับสนุนให้ลูกมีผัวฝรั่งไอ้ห้องนี้มันพูดอย่างนั้น
ยังไม่พอนอกจากด่าหมาแล้วเนี่ยยังด่าเรื่องของมีผัวฝรั่ง
ด่าเรื่องสำส่อนด่ามาด่าไปด่าเรื่องตัวดำ
ตัวดำเพื่อแดกอะไรวะแบกปูนอะไรน่ะ

ดำแดดเพื่อแบกปูน ไปหยามพวกชาวแรงงานเป็น ผู้ใช้แรงงาน อืม ค่ะ
ไม่พอไปด่าแบ็คพิ้งไปด่าลิซ่าแบ็คพิ้ง
นี่เขาดังระดับจักรวาลพวกแกรู้เรื่องไหมเนี่ย
มาจากโลกไหนกันเนี่ย ไปด่าลิซ่าแบ็คพิงว่านี่ไงไอ้นี่มันอีสานไง อยู่ไหนกันมาเนี่ย
มันบุรีรำมันลืมกันพืชตัวเองและที่หนักไปกว่านั้นเนี่ย
ไปทำน่งทำหน้าอะไรมาหมดเต็มไปหมดเลยฮะ
ด่าลิซ่าบอกว่าเนี่ยถ้าอยู่นี่ไม่ดังขนาดนี้หรอก
ไปอยู่นู่นก็เลยดังได้นะฮะความเลวร้ายครั้งนี้
เป็นอันดับหนึ่งของเทรนด์ทวิตเตอร์ อันดับหนึ่งมีทั้งด้านบวกและด้านลบนะ ใช่ค่ะ
อันดับหนึ่งมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีอันนี้คืออันดับหนึ่งที่คนเกลียดที่สุดอะ
มันถึงขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งแบบนี้ได้ฮะและโซเชียลเดือดขนาดไหน
จะใช่อีสานหรือไม่เหนือกลางอีสานใต้
ฟังข่าวนี้แล้วโกรธแทนพี่น้องชาวอีสาน โกรธแทนไอ้แก๊งนี้มันเป็นอะไรกันนักหนาฮะ ครับ
ถึงขั้นอันไหนโกรธแทนถึงขั้นบอกว่าเอางี้ไหม
ถ้าหากใครสามารถจับไอ้แก๊งนี้มันเบิร์ตกระโหลกได้ตบได้เตะได้ถีบได้
ผมโอนไวไอ้พี่คนนี้บอกผมโอนไวให้ทันทีละสองพัน
ไม่ต้องมีการรับประกันด้วยแค่มีคลิปว่าตบไอ้แก๊งนี้
ไอ้ toxic ที่ว่านี้คนใดคนหนึ่งหากตบได้ผมให้ สองพัน เลย
เดี๋ยวฟังพี่เขา
ผมสิโอนทันทีเลยสองพัน ให้กูถามแน่คนอีสานแล้วมันเป็นหยัง
มึงคืออยากนำคนอีสานคักแท้มึงคือเหมารวมคักแท้

บ่เด้กูก็เฮ็ดงานของกูนี่ เออ

มึงหอเดินเหินอากาศได้อยู่บ่มันก็สิเลิศคักแท้

ไอ้หนุ่มเอ้ยมาเจอเครื่อง สี่พันแปดร้อย หน่อยน้อง

ดับอนาถกระเทยอีสานตีบักนาดเก่ง

ซุมื้อนี้มึงบอกกินข้าวคือคนอีสานติหรือแบบใด

บ่หมา
หมาบ้านกูยังมีราคากว่ามึงเลย

ด้วยวิธีนี้มันไม่เท่หรอกลูกมันดูจน

เหยียดหยามพี่น้องชาวอีสานหรือจะเป็นอีสานหรือภาคไหนก็ตามที

และเหตุการณ์นี้พี่หนุ่มกัญชัยบอกก็ร้อนเหมือนกันนะ

มันไปพาดพิงโหนกระแสโหนอะไรสักอย่างเนี่ย

ยินดีนะถ้าหากอยากจะมาออกรายการมาเจอกันหน่อยไหม
พวกปากเก่งเนี่ยเชิญมาเจอรายการพี่หนุ่มได้เลย
ไม่รู้ว่าโตมาแบบไหนพี่หนุ่มก็ตั้งคำถามเดียวกับพวกเรานี่แหละ
โตกันแบบไหนถึงตั้งกลุ่มนี้แล้วไปด่าคนอีสาน
แสดงว่าไอ้กลุ่มนี้ทั้งห้องเนี่ยเฮ้ยพวกมึงไม่มีชาวอีสานอยู่เลยเหรอ

หรือว่าพอมีแล้วมันมีความสนุกปากก็ไม่รู้
ไอ้แก๊งนี้มันเคยอายหรือเปล่ามันไม่มีความสลดหดหู่เลย
หลังจากเนี่ยพี่น้องชาวอีสานด่าพี่หนุ่มด่า
มันก็ไม่สนใจฮะมันออกมาบอกว่าไอ้หนุ่มกัญชัยเหรอ
กูไม่ไปรายการมึงกระจอก

ยืนยันแบบนี้พี่หนุ่มฟังกับหูตัวเองพี่หนุ่มฮะ

และถ้าเกิดอยากให้โหนกระแสเนี่ย ให้ผมออกไปออกรายการ

ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะไปดูถูกอะไรเขาอีกสุประโชค

เข้าใจคำว่าเปิดวาร์ปใช่ไหม จะเข้าไปเปิดวาร์ปในโซเชียลมีเดียของไอ้แก๊งเนี่ยที่ด่าชนอีสาน ครับ
เฮ้ยมันขี้กลัว หาง จุดตูดไปหมดแล้ว หูตูบปิด Facebook ปิดโซเชียลมีเดีย อืม ปิดหนีเลยเออ
ไหนบอกเก่งมันปิดหนีกันไปยกแผงแล้วตอนนี้ไม่มีใครกล้าจริง
นี่มันเก่งแต่ปากเก่งแต่ในห้องของมันเท่านั้นเองจริงนะฮะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้คนอีสานสะท้านสะเทือนแล้วอย่าว่าแต่อีสานเลย
เหนือกลางอีสานใต้พอฟังข่าวนี้ไปรู้สึกโกรธไอ้แก๊งนี้แทนพี่น้องชาวอีสาน
ไม่ใช่เกลียนคีย์บอร์ดนะนี่เกลียนขับเฮาส์
ไม่น่าเชื่อจริงน่าจะมาเงกหน่อย